คือเรื่องของเทศกาลมันก็มีทั้งเรื่องอุบัติเหตุจากการท่องเที่ยว
แล้วก็การไปพักพักแรมตามที่พักต่าง
แล้วก็ไม่ทำตามกฎเขานะคะไม่รักษาความสะอาดก็เป็นประเด็นขึ้นมา
ล่าสุดเนี่ยมีเจ้าของที่พักอยู่ที่หนึ่งนะเขาบอกว่าโอ้โหเจอแบบนี้เซ็งเลยค่ะ
คือเป็นโรงแรมที่สามารถให้เอาสุนัขเข้าไปพักด้วยได้
แต่ปรากฏว่าพอเช็คเอาท์ออกไปแล้วสิ่งที่เขาพบคือเนี่ยค่ะ

ห้องที่เปิดให้สุนัขเข้าไปพักเนี่ยก็ทิ้งมูลสุนัขเอาไว้ในผ้านวมผ้าห่มอะค่ะ

อีกห้องหนึ่งก็สุนัขก็นอนด้วยแล้วก็ฉี่ปัสสาวะไว้นะคะแล้วก็ม้วนม้วน
คือเจ้าของไม่รับผิดชอบเอางี้ละกัน
แล้วก็เช็คเอาท์ออกไปโอ้โหพอเจ้าของที่พักเข้ามาเปิดเจอแบบนี้
เขาบอกเซ็งเลยนะคะเจอลูกค้าแบบนี้นะคะพยายามติดต่อนะคะ
แต่ว่าก็ไม่สามารถติดต่อได้ค่ะ
บ้านพักชะอำหัวหินโพสต์เรื่องนี้
แล้วเล่าเรื่องราวค่ะบอกว่าสุนัขไม่ได้น่ารักกับทุกคน
เหตุการณ์แบบนี้นะคะคือเป็นสุนัขพันธ์ไซบีเรียนฮัสกี้ค่ะ
มันก็ฉี่ใส่ที่นอนนะคะห้องหนึ่งอีกห้องนึงอึใส่บนที่นอนเลย
เจ้าของก็เอาผ้านวมปิดม้วนเอาไว้
คือจริงสุนัขก็ไม่รู้เรื่องหรอกนะคะ
แต่ว่าพฤติกรรมม้วนทิ้งเอาไว้ไม่รับผิดชอบ

เจ้าของที่พักเขามารู้ทีหลังค่ะเขาพยายามติดต่อกับลูกค้า
ก็ติดต่อไม่ได้นะคะเขาก็เลยโพสต์เรื่องนี้
แล้วก็ฝากถึงลูกค้าคนอื่นบอกเวลาพาสุนัขมาเที่ยว
ก็ควรจะต้องช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเอาเรื่องนี้โทรไปพูดคุย
กับนางสาวปาริชาติกลิ่นหอมทนซึ่งเป็นเจ้าของที่พักค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าลูกค้าหกคนสุนัขห้าตัว
เข้าพักเมื่อเก้าเมษายนที่ผ่านมาแล้วจองเป็นแบบภูวิลล่าสองห้องนอน
ก็คือคนรักสุนัขก็พาสุนัขมาเที่ยวด้วย
จองภูวิลล่าสองห้องนอนอยู่ติดชายทะเล
คือที่นี่ปกติเขาก็จะอนุญาตให้เอาสุนัขเข้ามาพักได้
แล้วเสียค่าเข้าพักตัวละสามร้อยบาท
แต่ก็คือไม่ได้จัดสถานที่สำหรับขับถ่ายของสุนัขนะคะ
โดยนางสาวปาริชาติบอกด้วยว่าตั้งแต่ให้เช่าบ้านพักมานี่เลยเป็นครั้งแรกเลย
ที่มีลูกค้าปล่อยสิ่งปฏิกูลเอาไว้แบบนี้ในผ้านวมค่ะ

ซึ่งพอเรื่องนี้มีการเผยแพร่ออกไปนะคะ
ล่าสุดเนี่ยลูกค้าติดต่อเข้ามาขอโทษแล้วก็พร้อมที่จะรับผิดชอบความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้วค่ะ อืม
เนี่ยค่ะก็เอาง่ายๆนึกดูว่าถ้าเป็นบ้านเราเราเราจะทำแบบนี้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะ